สำหรับนักร้องนักแสดงสาวสวยอย่างกรีนอัศดาพร
ก็เจอกระแสข่าวเมาส์ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยออกงานอีเวนต์โชว์ตัว
เพราะว่าไม่มีผู้จัดการคอยป้อนงานให้ค่ะ
ห่างหายจากงานอีเวนต์ไปพักใหญ่ค่ะจนทำให้หลายคนโยงว่า
น่าจะเป็นเพราะนางเอกสาวกรีนอัศดาพร
ไม่มีผู้จัดการคอยป้อนงานให้เหมือนก่อน

โดยเจ้าตัวยอมรับว่างานอีเวนต์น้อยลงจริง
แต่ก็คงจะไม่ใช่สาเหตุหลักเรื่องผู้จัดการ
น่าจะเป็นเรื่องคิวถ่ายละครและรายการโทรทัศน์ต่าง
ที่ทำให้ต้องปฏิเสธงานโชว์ตัวออกไป
เผยว่ายังไม่คิดหาผู้จัดการใหม่

ช่วยกันจัดคิวต่างได้อย่างลงตัวแล้ว
แถมยังสบายใจมากขึ้นอีกด้วย
ถามว่าลดลงไหมมันก็เป็นช่วงค่ะ

ก็ถามว่าลดลงไหมเหรอ

เขาก็จะมีคนที่คอยหางานให้เราอยู่แล้วอย่างนี้

มันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ
เรารู้สึกว่าอยู่นะตรงนี้เราก็สบายใจแล้วค่ะ
ทำงานมีคุณแม่คอยดู
คุณแม่ก็ได้เหมือนแบบเข้ามาดูงานตรงนี้ด้วย

แล้วก็ได้แบบเหมือนมาดูเราเต็มที่
นอกจากนี้นะคะนางเอกสาวเสียงดีเผยว่า
สถานะหัวใจยังไม่มีหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแล
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับการที่คุณแม่คุมเข้มเรื่องหนุ่ม
แต่เป็นเพราะว่าเจ้าตัวอยากโฟกัสเรื่องเรียนต่อปริญญาโท
และงานในวงการบันเทิงมากกว่าค่ะ
ก็โสดค่ะมันไม่เชิงปิดไม่ได้ปิดกันนะคะ
แต่ว่ากิ๊บรู้สึกว่าแบบตอนนี้หัวใจเรายังอยากให้กับงาน
ให้กับเรื่องการเรียนเรามีปีนี้เรามีเป้าหมายจุดมุ่งหมาย
อย่างที่เราอยากทำเลยค่ะอยากทำงานละครให้ดี
อยากมีผลงานที่ดีให้กับแฟน
ไม่ได้เกี่ยวกับแบบคุณแม่คอยคุมอะไรอย่างนี้
ไม่ถึงคุณแม่คอยคุมก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่า
เขาจะเป็นคนที่มาตัดสินใจว่าเรารักใครชอบใครค่ะ
แต่ถามว่าต้องผ่านคุณแม่คุณแม่ต้องรับรู้ไหม
ใช่นี่คุณแม่ต้องรับรู้ค่ะ